ตอนนี้นะครับ ผมออกจากสภามาแล้วนะครับ แต่ว่าบนถนนมีมวลชนเต็มเลยนะฮะไม่รู้จะ ผ่านไปได้หรือเปล่านะครับ

ครับสวัสดีครับ เสียงประชาชนบอกออกไปออกไปออกไปนะครับ

อะไรท่านปลดบัตรออกแล้วนะ ออกได้ไหมออกได้นะ เปิดเปิดกระจกเปิดกระจก เปิดกระจกชูสามนิ้ว
เทศเปิดกระจกข้างหลังให้ผมดิ เทศเปิดกระจกให้ผมดิ
เปิดแล้ว ท่านวันท่านวัน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ

ก็ มีตำรวจอำนวยความสะดวกอยู่นะครับแล้วก็ เดี๋ยวนะจะเล่นกล้องก่อน
พี่น้องประชาชนก็ พี่น้องประชาชนก็รู้สึกจะมี อารมณ์ รุนแรงอยู่นะครับ
แต่ว่าพอเห็นเป็นสสฝ่ายค้านนะครับ แล้วก็ มีแฟนคลับผม
อยู่ในในในกลุ่มด้วยมั้งฮะก็เลยออกมาได้อย่างสะดวก

ก็ตอนนี้ก็ เพราะรถสสหรือสวเนี่ย เอ่อจะมีสติ๊กเกอร์
บอกนะครับว่าเป็นสสหรือสวถูกไหมฮะผมไม่ทราบว่า
ถ้าเป็นสติกเกอร์สวเนี่ย ท่านจะลำบากไหม
นะฮะลำบากใหม่นะครับ ก็ตอนนี้ผมผ่านฝูงชนมา
เรียบร้อยนะครับ ก็เข้าสู่ถนนนะครับ เดี๋ยวก็เดิน
ทางกลับบ้านนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะ
ที่รักประชาธิปไตยนะครับ ก็ชีวิตต้องดำเนินต่อไปนะครับ
แต่มาสภาสองวันนี้มีความรู้สึกว่า โดนต้มตุ๋นนะครับ
อยากจะร้องเพลงอันนี้นะ อะไรอะ ของอะไรอะเพลงอะไร
รวมหัวตีรวนแหกตาประชาชนนะครับนะครับ
เอาละครับผมขอยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ก็สู้กันต่อไปนะครับไม่รู้จะพูดไงนะครับ
พูดไม่ออกนะครับบ้านเมืองเป็นอย่างนี้นะครับ